ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

ยกให้เลยค่ะกับปอยตรีชดานั่นเองค่ะ

ไม่ใช่ห้องเล็กไก่กาอาราเร่นะจ๊ะ

จะบอกเลยพื้นที่คอนโดบ้านนางนะจ๊ะ
จะบอกว่าสองร้อยตารางเมตร
แล้วคือพื้นที่กาดอกจันทร์เอาไว้สามตัวนะคะ
สุขุมวิท สองร้อยตารางเมตร สุขุมวิท
ฉันไม่อยากจะนับเป็นตัวเลขว่ากี่บาท

บอกว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้ว

เอาไว้พักผ่อนเวลาทำงานที่เมืองไทยว่า

ส่วนเรื่องราคาเจ้าตัวก็ขออุบเอาไว้ตามระเบียบค่ะ
เพียงแค่ว่าราคาก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ค่ะคุณพี่ค่ะ
งานนี้นะคะใครที่อยากรู้ก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ
ว่าที่ดินย่านสุขุมวิทย์ณจุดนี้

เป็นไงคะนี่คือดูไว้นานแล้ว

นานมากกว่าจะหาที่ที่ใช่แล้วก็ราคาที่รับได้ค่ะ

เป็นคอนโดค่ะราคาก็ไม่กี่พันบาท

ไม่แพงปอยเป็นคนงกปอยจะซื้อทุกอย่างจะต้องคุ้มค่ะ

ปอยพยายามหาบ้านใหม่มานานแล้วค่ะ
เคยซื้อบ้านแล้วค่ะแล้วปรากฏว่าอยู่ไกล
แล้วก็ปอยอยู่คนเดียวค่ะปอยอยู่กับพี่คนหนึ่งก็รู้สึกว่าน่ากลัว

เดี๋ยวจะโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมรอดู
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้อัปเดตเกี่ยวกับผลงานละครในต่างแดนให้ฟังอีกด้วยค่ะ
ปอยบอกว่าเดือนหน้าเนี่ยเตรียมจะกลับไปลุยงานถ่ายหนังแล้วนะคะ
ประกบคู่กับหนุ่มหล่อกู่เทียนเลอร์ค่ะ
พระเอกขวัญใจสาวตลอดการอีกครั้ง
ซึ่งคาดว่าแฟนที่ตั้งหน้าตั้งตารอจะได้ชมกันก็ไม่เกินเดือนตุลาคมปีนี้แหละค่ะ
แหมถ่อมตัวจริงเลยนะไม่กี่พัน

ดูจะมีการโพสต์ภาพลงในไอจีนะคะ
ก็ไปตามส่องกันได้ว่าจะหลังโตหลังงามขนาดไหนนะคะ
อันนี้โอ๊ยโอ้ตายแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริง